สุดท้ายโจรที่ไปกระชากสร้อยของแม่ค้าขายน้ำขายกาแฟ
กลางวันแสกไปไม่รอดครับ
โดนจับได้อันนี้คือต้นเรื่องเลย
ผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าก็พยายามยื้อยุดฉุดกระชากคว้าสร้อยมา
ตัวคนร้ายได้พระเลี่ยมทองไปคุณผู้

เห็นไหมเนี่ยกระแทกเข้าไปนะล่าสุดจับได้ตอนจับได้สภาพนี่ไม่เหมือนตอนมาแล้วฮะจะปีนรั้วหนีแต่
จากจับคนร้ายได้แล้วก็เป็นห่วงตำรวจนะไม่รู้ว่าคนร้ายมีความเสี่ยงกับเรื่องของโควิดมากแค่ไหนนะฮะก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยตำรวจสภ.บ้านค่ายจังหวัดระยองนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวคนร้ายชื่อว่านายมาโนชอุบลประเสริฐอายุยี่สิบเก้าปีครับได้ที่
บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายมาโนชตอนตำรวจเข้าไปจับกุมเมาคุณผู้ชมเมาอยู่เลยฮะ
จะปีนกำแพงปีนรั้วหนีขึ้นไปบนหลัง
คาบ้านสุดท้ายไม่รอดนะฮะไม่มีแรงโดนรวบได้นะครับนะฮะ

เข้าไปทำทีไปซื้อน้ำจากแม่ค้าคนหนึ่ง
แม่ค้าเขาก็สู้สุดใจขาดดิ้นครับนะฮะคือมาโนธเนี่ยนะ
ได้องค์พระเลี่ยมทองไปแต่ว่าตัวแม่ค้าเขาก็กระชากสร้อยคอ
ทองคำกลับมาได้คุณผู้ชมนะฮะซึ่งมาโนธเองก็มีการใช้
เท้าถีบด้วยแล้วก็ขี่รถไปนะฮะพัทราวดีแม่ค้าเองก็บาด
เจ็บจากการโดนถีบมาโนดขี่รถหลบหนีไปโดยที่ไม่ได้ทรัพย์
สินอะไรไปนะครับหลังถูกจับกลุ่มตำรวจก็นำตัวมาโนธไปทำ
จุดที่เกิดเหตุมาโนธเห็นไหมคะผมขอโทษนะแล้วผมจะ
ไม่ทำแบบนี้อีกนะขอโทษแม่ค้านะแต่ว่าแน่นอนนะฮะความผิดมัน
เกิดไปแล้วก็ถูกตำรวจดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้
ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำเอาความผิดกระทำความผิด
เพื่อพาทรัพย์นั้นไปนะให้พ้นจากการถูกจับกลุ่มจนเป็นเหตุ
ให้บุคคลได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจแล้วก็มาทราบ
หลังว่าเขาก็เสพยาเสพติดด้วยโดนเรื่องของยาเสพติด